เป็นเรื่องราวของน้องสาวคนหนึ่งที่เขามีพี่ชายเป็นครูค่ะ
เป็นครูอาสาที่ไปสอนเด็กอยู่ที่อำเภออมก๋อย
คุณรู้ไหมว่าล่าสุดน้องสาวท่านนี้ออกมาแชร์เรื่องราวประสบการณ์
สุขภาพของพี่ชายที่เกิดจากฝุ่นพิษ
แล้วบอกว่าพี่เสียชีวิตจากเรื่องของฝุ่นพิษที่สูดเข้าไปตลอดเวลา
จนกระทั่งลุกลามไปเป็นมะเร็งโพรงจมูก

คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยแล้วอยากให้เรามาตระหนักเรื่องนี้ให้ดีแล้วต้องเฝ้าระวังนะคะ
เป็นเรื่องราวที่ถูกถ่ายทอดมาจากน้องของผู้เสียชีวิต
หลังจากที่พบว่าคุณครูอาสาท่านนี้ไปทำงานอยู่ที่อำเภออมก๋อยที่จังหวัดเชียงใหม่เจ็ดปี
น้องบอกว่าพี่ชายเป็นคนแข็งแรงมากๆแทบไม่เคยเจ็บป่วยอะไร
พอไปอยู่ที่นั่นได้เจ็ดปีมีอาการภูมิแพ้เลือดกำเดาไหลแบบไม่มีสาเหตุ
จนกระทั่งปีหกสี่พี่เริ่มมีอาการหนักค่ะ
ทีนี้แม่ก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้กลับมาได้ไหม
มารักษาตัวที่บ้านเกิดในจังหวัดระยอง

ผลตรวจยืนยันว่าพี่ชายเป็นมะเร็งโพรงจมูกระยะที่สอง
จนกระทั่งพี่เสียชีวิตไปเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้ว

เราก็ไปติดตามเรื่องนี้ให้เพราะอยากเอามาเป็นความรู้
เรื่องของมะเร็งโพงจมูกคุณผู้ชม

ว่าจะเป็นเรื่องของการติดเชื้อไวรัสบางชนิด

ก่อมะเร็งที่พบได้ในพวกอาหารหมักดอง
สูบบุหรี่และงานวิจัย
ก็เริ่มจะมีผลออกมาแล้วว่า
ทีมข่าวของเราเลยมีการติดต่อพูดคุยนะคะ
ไปกับน้องสาวของคุณครูอาสาท่านนี้

ทราบชื่อต่อมาคือคุณชาลิสายิ้มปั่นค่ะ

พี่ชายจริงอายุเพียงแค่สามสิบเก้าปีเท่านั้นนะคะ
แข็งแรงคุณดูชีวิตของเขานะ
เขาไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ไม่กินเหล้า
มันก็ไม่มีปัจจัยอะไรทำให้จะบ่งชี้ไปถึงโรคนั้นได้เนอะ
และคนในครอบครัวไม่มีประวัติใครป่วยเป็นมะเร็งค่ะ
พี่ชายย้ายไปทำงานที่เชียงใหม่อย่างที่บอก

ตอนแรกก็ว่าเออพี่ไปอยู่ในที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์
อากาศน่าจะดี แต่กลายเป็นว่าทุกอย่างตรงกันข้าม
ปีที่อยู่เชียงใหม่ร่างกายของพี่ชายจากคนที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนหนัก เก้าสิบ กิโลกรัม
เริ่มมีอาการป่วยบ่อยๆเนี่ยค่ะเป็นอย่างนี้เลย
น้ำหนักลดลงสู้ผอมลงไปเรื่อย
และนี่คือรูปสุดท้ายของพี่ชายเธอตอนที่อยู่ระหว่างรักษาตัว
น้ำหนักตอนนั้นพี่ชายน้ำหนักไม่ถึงห้าสิบกิโลกรัม

แล้วพี่มักจะตัดเพาะแล้วก็พูดอยู่เสมอว่า
ทำไมล่ะทำไมไม่มีใครแก้ปัญหาเรื่องฝุ่นควันพิษอย่างจริงจัง
แม้แต่พี่ชายก็เชื่อด้วยนะคะว่า
น่าจะเป็นเพราะสิ่งนี้ที่อาจจะทำให้เขาป่วย

ข่าวนี้เราก็ยังต้องขอแสดงความเสียใจ
เธอจะเสียพี่ชายไปตั้งแต่ปีที่แล้ว
เสียใจด้วยจริงๆแต่ใดๆนั้น
อยากเอามาย้ำเตือนให้คุณผู้ชมและตัวเราเองนั่นแหละ
ได้อาจจะต้องเฝ้าระวังดูแลตัวของตัวเอง
เหมือนตนเป็นที่พึ่งแห่งตนไปก่อนนะคะ
อย่างผมเองนะอันนี้บอกคุณผู้ชมเล่าสู่กันฟัง
ผมไม่เคยเป็นเรื่องของอาการภูมิแพ้ใดเลยมาก่อน

ขึ้นไปทางที่ลาวแล้วก็ที่เชียงใหม่
แล้วไปเจอฝุ่นใช่สุดท้ายผมตาแดงตาอักเสบต้องนอนโรงพยาบาลไปหลายคืน
เหตุผลเพราะเชื้อโรคฝุ่นและไวรัสมันเข้าไปที่ดวงตา
ทำให้ตาแดงเกือบปิดแล้วต้องนอนรักษาตัวต้องให้ยาต้องล้างตาตลอด
อันนี้เป็นหนึ่งผลมันเกิดขึ้นจากฝุ่นเหมือนกัน

แล้วคุณคิดดูว่าคนแบบสุขภาพแข็งแรงแบบพวกเราที่ไม่เคยเป็นภูมิแพ้มาก่อน
แล้วถ้าคนที่เขาป่วยมีภาวะเป็นภูมิแพ้มาก่อนอยู่แล้วล่ะ

ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการนะครับ ใช่ค่ะ ค่ะ